ท่านผู้ชมครับส่วนเรื่องของการชุมนุมนะครับ
วันนี้กลุ่มเยาวชนปลดแอบกลุ่มรัศดรและเครือข่าย

แล้วก็มีจุดประสงค์จะมุ่งหน้าไปที่ธรรมเนียบรัฐบาลนะฮะ
เพื่อที่จะให้พลเอกประยุทธ์จันโอชา

แต่วันนี้ก็มีการเผชิญหน้าการปะทะกันเกิดขึ้น
ทั้งเรื่องของรถน้ำหรือว่าแก๊สน้ำตานะครับ
ในช่วงเวลาต่างในช่วงที่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมเขา
ต้องการที่จะเคลื่อนขบวนไปถึงธรรมเนียบรัฐบาล
นี่นะฮะ หลายๆจุดนะครับท่านผู้ชมครับอย่างที่นี่หน้าโรงเรียนราชวินิตนะครับ
ตรงนี้นะฮะแยกนางเลิ้งแยกมักขวานนะครับ
คือเจ้าหน้าที่เนี่ยพยายามนำตู้คอนเทนเนอร์มาวางปิดกั้น อยู่แต่ละจุดแต่ละจุด
แต่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมก็รวมตัวแล้วก็เคลื่อนขบวนกันมานะครับ
ต้องการไปเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์ลาออกจากตำแหน่งนายมนตรีนะครับ
มีการไปปิดกั้นอยู่ตั้งแต่ถนนพระรามห้าด้วยนะฮะ
เจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนและตำรวจเนี่ย ก็เข้ามาตรึงกำลังอยู่พื้นที่โดยรอบทำเนียบรัฐบาล
หลังจากถูกระดมยิงแก๊สน้ำตาและกระสุนยางอย่างต่อเนื่องนะครับ
ทางแกนนำผู้ชุมนุมได้ประกาศให้ผู้ชุมนุมที่พยายามจะมุ่งหน้าไปยังทำเนียบรัฐบาลเนี่ยให้ถอยล่นไปอยู่ที่แยกนางเลิ้ง
เพื่อไปทำกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ที่นั่น
พอไปถึงแยกนางเลิ้ง ได้มีการเผาป้ายแล้วก็หุ่นของพลเอกประยุทธ์
มีการปราศัยเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานของรัฐบาลนะครับ
นี่นะฮะตรงนี้แยกนางเลิ้งนะครับ จนกระทั่ง สิบแปดนาฬิกาสิบนาทีนะครับ
มีเจ้าหน้าที่เข้ามาควบคุมพื้นที่ตรงนี้ แล้วได้ยิงแก๊สน้ำตาเป็นระยะนะครับ
ผู้ชุมนุมก็ต้องถอยร่นไปอีกนะฮะก็ไปถึงแยกยมราชไปถอยร่นไปตรงนู้นนะครับ
นาฬิกาสามสิบนาทีเนี่ยทางแกนนำได้ประกาศยุติการชุมนุมนะครับ
ขอให้ทุกคนเนี่ยเดินทางกลับนะฮะแล้วก็ขอให้ติดตามความเคลื่อนไหวกันต่อไปทางเพจต่างๆนะครับ
แต่ก็ยังมีผู้ชุมนุมบางส่วนที่ยังไม่ได้กลับนะครับก็เลยมีการปะทะกับทางเจ้าหน้าที่อยู่อย่างต่อเนื่องนะฮะ
จนถึงล่าสุดณขณะนี้นะครับ คือการยุติการชุมนุมเนี่ยได้ประกาศไปตั้งแต่ช่วงเย็นๆแล้ว
ใช่ค่ะ ประมาณหกโมงครึ่งนะคะ ในเพจของเยาวชนปลดแอก

คือทาง โฆษกตำรวจเนี่ยก็ยืนยันว่าเป็นการปฏิบัติตามขั้นตอน
ยุทธวิธีของตำรวจนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการใช้รถน้ำ
หรือว่าแก๊สน้ำตาต่างนะครับ